เริ่มกันที่ข่าวแรกนะคะใครจะไปรู้ว่าคนเราเนี่ยพอเลิกกันไปแล้ว
กลับมาครั้งหนึ่งมาเจอกันเนี่ยจะกลายเป็นเพื่อนแล้วก็เป็นมิตรภาพดี
อย่างคู่ของพี่หนิงปณิตาแล้วก็พี่บิ๊กสรุธนั่นเองนะคะ
ตอนนี้บอกได้เลยว่าทั่วบ้านทั่วเมืองอิจฉาในความสัมพันธ์นี้
แต่บางคนก็บอกว่าเอ๊ะแล้วที่บ้านเนี่ยจะมีปัญหาด้วยหรือเปล่านะคะ
เพราะว่านี่แหละค่ะพี่บิ๊กวิสรุธไปเผชิญหน้ากับแฟนเก่า
คุณหนิงปณิตาเนี่ยที่รู้กันเมื่อสมัยก่อนเขาก็รักกันหวานชื่นแล้วก็เลิกรากันไปนะคะ
มาเจอกันในรายการทีวีรายการนึงค่ะ
ซึ่งพี่หนิงก็ได้โพสต์ภาพร่วมเฟรนด์กับพี่วิกด้วยนะคะลงในอินสตราแกรมส่วนตัว

แฟนคลับของทั้งคู่เนี่ยก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นกันนะคะส่วนใหญ่เนี่ยชื่นชมที่ทั้งคู่ยังมีความรู้สึกดีๆต่อกันนะคะแม้ว่าตอนนี้
สถานะต่างฝ่ายต่างก็เปลี่ยนไปคุณหนิงเองก็มีครอบครัวมีลูกแล้ว
บิ๊กเองก็มีคนรู้ใจแล้วเหมือนกันนะคะ
ฝากพี่บิ๊กก็ได้ย้ำผ่านสื่อค่ะว่าตัวเองแล้วก็อดีตหวานใจ
เลิกรากันมาด้วยดีตอนนี้ก็เลยเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันได้นั่นเองค่ะ
แถมยังซีปึ๊กกับคุณจินจรินสามีของคุณหนิงด้วย
ถึงขั้นว่าซื้อมอเตอร์ไซค์ของอีกฝ่ายเลยทีเดียวค่ะ นี่ค่ะ

เห็นในไอจีเห็นในเฟซบุ๊คก็เห็นอยู่เรื่อยก็

คือหนิงกับผมผมรู้สึกว่าเหมือนเป็นน้อง
มันเป็นน้องจริงนะคือน้องแบบบริสุทธิ์ใจเลย

อะไรอย่างเงี้ยคือเราก็รู้สึกแบบนั้นจริงครับ

โทรมาถามผมเนี่ยว่าพี่เอามอเตอร์ไซค์ผมไปขี่หน่อย

หลายคนที่ไปกังวลแทนเขาว่าเอ๊ะคุณหนิงทำอย่างนี้ไม่ถูกหรือเปล่า

ฟังแบบนี้ชัดแล้วว่าพี่บิ๊กคุณหนิงคุณจิน
เขาเป็นเพื่อนกันได้หมดเลยนะคะ
สุดยอดกราบน้ำใจ
เป็นมิตรภาพดีก็ดีกว่าเกลียดกันนะคุณผู้ชมค่ะ